เหตุการณ์นี้ค่ะชาวบ้านบอกว่าอ้าวเฮ้ย
ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยเจ้าหน้าที่แยกวัดใจที่ระยอง ทำไมอะ
วัดใจตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วชาวบ้านคุยกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อได้เดี๋ยวจะมาติดสัญญาณไฟให้
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มาแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะไม่มีสัญญาณไฟค่ะ

ใช่เก่งก็เร็วบรรทุกก็เร็ว
แล้วนี่มาเจอกันกลางแยกแบบนี้โอ้โห
พลิกคว่ำตกลงไปตรงนั้นนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเจ็บทั้งสองฝั่งนะได้รับบาดเจ็บ
นี่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้เป็นแยกสี่แยกในพื้นที่ตำบลพนานิคม

รถตกอยู่ข้างทางท้ายรถก็มีรอยถูกชน
มีเสาไฟเสาไฟกระพริบไฟกระพริบโดนชนพังเสียหายค่ะ
นี่ทางแยกนะเป็นป้ายเตือนนะคะ
แล้วรถหกล้อสีขาวก็ตกอยู่ข้างทางอีกคันนึง
ดูรถหกล้อสีขาวหน่อยว่าด้านหน้าของรถดูสิ
ก็มีรอยโดนชนกันชนหลุดคนขับก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ยชนมาเป็นสิบปีแล้ว
ตรงนี้มันชนกันบ่อยเจ้าหน้าที่เคยมาสำรวจ
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ติดไฟให้หน่อยเถอะ
เจ้าหน้าที่ก็รับปากสุดท้ายก็เงียบหายไป
นักข่าวบอกว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์อยู่นะ
ขนาดตอนคุยขนาดเก็บภาพข่าวอยู่อะสีดำอะ
ชาวบ้านเขาหันไปดูแล้วเขาบอกนักข่าว

ใช่ไงเนี่ยก็วัดดวงเอาพอมาผ่านแยกตรงนี้ค่ะตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะ
แล้วเดี๋ยวต้องให้คนขับรถคันสีชมพูรถเก๋งกับรถบรรทุกสีขาวคันนี้ค่ะ
มาสอบปากคำก็ดำเนินคดีผู้ที่กระทำผิดต่อไป
มีไฟเถอะมาติดให้หน่อยเถอะชาวบ้านเขาร้องขอมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านเองก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะคือไฟมันยัง ไม่มาเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะเนาะ ใช่